เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุต่าง
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่นครราชศรีมามีรถกระบะพยายามเร่งเครื่องแซงรถทัวร์ที่มีผู้โดยสารเต็มคันรถ
แล้วก็เบรกมีการตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดนะครับ
ทำให้รถทัวร์เบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง
เสียหลักพลิกคว่ำตกไปในร่องกลางถนน
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าโชคดีไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพปักธงชัยและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารชนกับรถกระบะตกลงไปในร่องกลางถนน สามร้อยสี่ ปักธงชัยกบินบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถทัวร์โดยสารปรับอากาศสายเลยระยอง
พลิกตะแคงทับรถกระบะอิซูซูสีขาว

น สภาพพังเสียหายทั้งสองคัน ริมฟุตบาทมีผู้โดยสารประมาณ ห้าสิบ คน
กู้ภัยช่วยเหลือออกมาได้นั่งอยู่ด้วยความตกใจ
ในจำนวนนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ยี่สิบสาม คน จึงเร่งนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นายการศรีสุขอายุ สามสิบหก ปีคนขับรถทัวร์โดยสารระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุรับผู้โดยสารมาจากจังหวัดระยองเพื่อมุ่งหน้าไปส่งที่จังหวัดเลย
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะคู่กรณีเร่งเครื่องแซงขึ้นมาแล้วปาดหน้ากระชั้นชิด
พุ่งชนอย่างจังส่งผลให้รถเสียหลักตกลงร่องกลางถนน
โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต
นี่เป็นภาพวินาทีรถเก่งฮอนด้าแอคคอร์ดสีดำพุ่งชนท้ายรถกระบะสีขาว
ที่จอดอยู่ริมถนนจนพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า รถได้รับความเสียหายมีน้ำมันไหลออกมาจากตัวรถ
โชคดีนายมนัสบุญคงมีอายุ สามสิบสาม ปี คนขับรถเก๋งตะเกียกตะกายออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย แต่ก็อยู่ในอาการตกใจ
พูดจาสับสนและมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
ชาวบ้านในระแวกนั้นจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนโพพระยาท่าเรือตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
กู้ภัยเข้าตรวจสอบพบว่ารถเก๋งคันนี้ใช้เชื้อเพลิงสองระบบ
น้ำมันและแก๊สจึงประสานดับเพลิงเทศบาลสารแดง
นำรถน้ำฉีดเลี้ยงเอาไว้ป้องกันการเกิดประกายไฟ
และกันชาวบ้านออกจากจุดเกิดเหตุ ส่วนรถกระบะอิซูซูดีแม็กซ์สีขาว
สอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
โดยที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวนพบศพนายอำพุใหม่วงอายุ ยี่สิบสอง ปี
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ช่วยกันนำขึ้นมาบนไหลทาง
แฟนสาวของผู้ตายที่เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่า
คืนที่ผ่านมาเพื่อนโทรศัพท์บอกว่านายอำพุที่อยู่ในอาการมืนเมา
มาหาที่บ้านพักในอำเภอบ้านพืชแต่ก็ไม่เห็นผู้ตายจึงคิดว่าคลับบ้านไปแล้ว
แต่ก็ไม่เห็นผู้ตายจึงคิดว่ากลับบ้านไปแล้ว
กระทั่งรุ่งเช้าพบว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
สันนิษฐานว่าผู้ตายขี่รถมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับมีอาการมืนเมาและฝนตกถนนลื่น
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจึงแหกโค้งชนต้นไม้เสียชีวิต